ซึ่งจะแข่งที่บุรีรำวันที่ สี่ถึงหก ตุลาคมนี้
ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบห้า ซึ่งต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ปีแรกจำนวน เก้าล้านห้าแสน ยูโร หรือประมาณ สามร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท
โดยต้องจ่ายเพิ่มอีกปีละ สามเปอร์เซ็นต์จนครบสัญญา ห้า ปี มูลค่ารวมๆก็ประมาณ พันเจ็ดร้อยสิบสาม ล้านบาทนะครับ
ไปต่อกันที่สมาพันธ์เรือเรือใบโล่งนะคะก็แจ้งมายังสมาคมกีฬาเรือใบแห่งประเทศไทยนะคะ
เป็นข่าวดีด้วยนะคะว่ากมลวันจันยิ้มผ่านการคัดเลือกไปเล่นโอลิมปิกเกม สองพัน
คือจริงในรายการนั้นเนี่ยน้องแบมนะคะจบอันดับที่ห้าสิบสองจริงไม่ได้ติดไปโอลิมปิกไม่ได้คว้าตั๋วไปโอลิมปิก
แต่ว่ามีสองผู้เข้าแข่งขันที่ได้อันดับดีกว่าน้องแบมสองคนที่ได้โคต้าจากการแข่งขันรายการก่อนหน้านั้น
สุดท้ายลำดับก็เลยเลื่อนลงมาแล้วก็เลยกลายเป็นน้องแบมนี่แหละที่คว้าตั๋วไปโอลิมปิกเกมทันทีนะคะก็ดีใจกับน้องแบมด้วยค่ะครับ
ด้านพลตำรวจตรีสุรพงศ์อริยมงคลนะครับอุปนายกและเลขาธิการสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทย
แถลงข่าวจัดแข่งขันวิ่งรายการบางกอกมิดไนท์มาราทอน สองพันสิบเก้า นะครับ
ปีนี้นะครับโทนี่อาทิตย์เพนซึ่งเป็นนักวิ่งปอดเหล็กลูกครึ่งไทยนิวซีแลนด์จะลงแข่งขันด้วยนะครับ
ก็เป็นเจ้าของสถิติวิ่งมาลาทอนเร็วที่สุดของไทยนะครับ
การแข่งขันก็จะแข่งกันช่วงสี่ทุ่มคืนนี้นะครับจนถึงช่วงเช้าครับ
แข่งบริเวณถนนสนามชัยไปยังเข้าเส้นชัยนะครับที่เสาชิงช้าลานคนเมืองกรุงเทพมหานครครับ